ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมเตือนภัยกันหน่อย
เรื่องของการเติมลมยางรถ
คือเติมเยอะมันอาจจะระเบิดได้
มันเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ลำปางนะคะ
คุณตาแกก็ขับเป็นรถอีแตนนะคะ

แล้วกระทะล้อกระเด็นมาโดนศีรษะ

คือใบหน้าเละหายไปทั้งหน้าเลยค่ะ

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลนาโป่ง

จุดที่เกิดเหตุเกิดขึ้นที่บ้านค่ะ
แล้วก็ไปพบศพคุณตาเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน
สภาพศพนอนหงายไม่สวมเสื้อ

คือไม่เห็นสภาพใบหน้าเดิมเวอะหวะไปหมดเลยค่ะ

ผู้เสียชีวิตนี้ก็คือนายมูลสิริวงเครือ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นคุณตาเจ้าของบ้าน
แล้วข้างเนี่ยตำรวจก็ไปเจอรถอีแตนจอดอยู่คันหนึ่ง

ส่วนเศษยางล้อรถด้านใน
มันแตกมันปลิ้นทะลักออกมาข้างนอกอะค่ะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุ
คุณตามูลได้มานั่งเติมลมยางรถอีแตน
เตรียมแล้วจะเอารถอีแตนออกไปใช้งาน
แต่คาดว่าคุณตาคงจะไม่รู้ปริมาณในการเติมลม
ก็เลยอัดลมไปเต็มที่ค่ะ
ทีนี้พอเติมลมมันเกินปริมาณที่กำหนด

แล้วแรงระเบิดก็เลยทำให้กระทะล้อมันกระเด็นหลุดออกมา
มันกระเด็นไปกระแทกกับศีรษะของคุณตามูล
ทำให้ใบหน้าเละแล้วก็ร่างกายก็ไปกระแทกกับฝาไม้

ชาวนาที่มีรถไถนามีรถอีแตนต่าง
ต้องระมัดระวังการเติมลมยางด้วย
อย่าเติมเกินขนาดเพราะอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ